ตำรวจปราบปรามยาเสพติดสามารถจับยาบ้าล็อตใหญ่ที่สุดในรอบปี
หรือกว่าหกล้านห้าแสนเมตร
ซึ่งเป็นยาเสพติดที่เครือข่ายชาวมงค์

และส่วนหนึ่งก็เตรียมที่จะส่งไปอย่างประเทศเพื่อนบ้าน
เราจะไปติดตามปฏิบัติการครั้งนี้จากคุณวิมลวันธรรมพักดีครับ
คันนี้ต้องสงสัยขนยาเสพติดจำนวนมาก
ซุกซ่อนในสินค้าการเกษตรจากอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
และเตรียมนำส่งให้กับเครือข่ายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และส่วนหนึ่งส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านทางชายแดนภาคใต้ของไทย
โดยมีในทุนอักษรย่อลอลิงเป็นผู้สั่งการในประเทศเพื่อนบ้าน
ตำรวจติดตามรถคันนี้ตามเส้นทางตั้งแต่อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย
และเข้าสกัดจับที่บริเวณริมถนนทางหลวง สามศูนย์ห้าหก ตำบลเสนา อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จับ
กลุ่มนายสมประดิษฐ์สวัสดิ์เอื้อคนขับรถบรรทุก
จากการตรวจค้นพบยาบ้าบรรจุไว้ในหีบห่อเป็นอย่างดีตีตราค้างข่าวเก้าเก้า
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มมูเซอร์ ซุกซ่อนอยู่ในรถบรรทุกจำนวนกว่า ยี่สิบหก กระสอบหรือกว่า หกล้านห้าแสนเม็ด
สอบสวนนายสมประดิษฐ์ให้การอ้างว่าทำเป็นครั้งแรก
โดยมีผู้สั่งการให้นำยาเสพติดมาส่งให้กับเครือข่ายในพื้นที่ภาคกลาง
แลกกับรถบรรทุกสิบล้อคันนี้และเงินสดอีกกว่าหนึ่งล้านบาทหากทำสำเร็จ
ก่อนก็เอาข้าวโพดมาขาย ครับ แล้วก็รอบนี้ก็ มัน เขาใช้หนี้ให้แล้วเราก็ไม่มีตังค์ใช้หนี้เพื่อนเนาะ ก็เลย มันยังไงอะ มันก็เลยบอกอะช่วยหน่อยเที่ยวนี้ถ้ามึงจะเลิกก็ ก็โอนรถคืนให้ ผมก็เลยบอกว่าขอเที่ยวเดียวนะ แจ้งเท่าไหร่ก็ได้แต่หักหนี้กันในปบหนี้กันมันหมด
ระหว่างการจับกลุ่มตำรวจพบผู้ต้องหาอีกสองคน
ซึ่งทำหน้าที่ขับรถกระบะคอยตรวจสอบด่านตรวจของตำรวจในเส้นทางหรือสเกาหน้า
ได้พยายามขับรถหลบหนีการจับกุมของตำรวจและชนเข้ากับเสาไฟฟ้าได้รับบาดเจ็บ
ก่อนที่จะวิ่งหลบหนีไปในพงหญ้าข้างทางหนึ่งคน
ส่วนอีกหนึ่งคนสามารถจับกุมไว้ได้
คือนายสาคอนแทร่หยางที่ให้การอ้างว่าทำหน้าที่บอกทางให้กับรถขนยาเสพติด
โดยจะได้รับค่าจ้างเป็นเงิน สองหมื่น บาท
จากการสอบสวนยังทำให้ตำรวจสามารถขยายผลเข้าตรวจค้นโกดังให้เช่า
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดจับกลุ่ม
ภายในโกดังไม่พบสินค้าการเกษตร
แต่กลับพบรถตู้ที่มีการดัดแปลงสภาพ

เพื่อเตรียมนำยาบ้ากว่า หก ล้านเมตรขนถ่ายใส่รถคันนี้
เพื่อนำไปกระจายให้กับเครือข่าย
ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นนทบุรี และปทุมธานี
จากการตรวจสอบรถคันนี้เราก็เชื่อว่า
คันนี้ใช้ในการลำเลียงยาเสพติดมามากกว่าหนึ่งครั้งแล้ว
จากการตรวจสอบเนี่ย พบว่ารถที่ใส่ของกลางมาเนี่ยน่าจะมาถ่ายที่โกดังตรงนี้
โดยใช้รถตู้คันหลังเนี่ยเป็นที่ ลำเลียง ของจากรถบรรทุกใส่รถตู้แล้วก็ลำเลียงออกไป
ยาเสพติดเหล่านี้จากการสืบสวนทราบว่านอกจากจะขายในประเทศแล้ว
ยังเตรียมส่งให้กับลูกค้าในประเทศเพื่อนบ้านทางแนวชายแดนภาคใต้
เพื่อทดแทนยาบ้าที่ถูกจับกลุ่มไป
เพราะความต้องการของยาเสพติดในประเทศปลายทางยังคงอยู่จำนวนมาก
เห็นได้จากการแถลงข่าวของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดในครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบเก
แต่ตำรวจสามารถยึดยาบ้าได้กว่า หนึ่งร้อย ล้านเม็ดและไอซ์กว่า สี่พัน กิโลกรัม
วิมลวรรณธรรมภักดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน